ในช่วงเวลาของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยนะคะ

หลายคนปรับตัวตามตามร้านค้าต่าง
มีการปรับการทำงานของพนักงานค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูการทำงานของร้านกาแฟ
ตอนแรกที่เข้าไปเขาติดป้ายประกาศก่อนเลยนะ
เว้นระยะทางสังคมหนึ่งเมตรระหว่างลูกค้ากับพนักงาน
กฎเฉพาะกิจไม่รับแก้วของลูกค้าที่เอามาเอง
และการเสิร์ฟก็คือการติดตั้งรอก
ชักชักชักออกไปแล้วแก้วมันก็จะไหลไป
และเงินที่ลูกค้าให้มันก็จะไหลกลับมา

คนในโลกโซเชียลมีเดียค่ะถูกอกถูกใจ
กดไลค์ถูกใจไอเดียแบบนี้
ชื่นชมความใส่ใจของเจ้าของร้าน
ความใส่ใจของพนักงาน

พูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายกันหน่อยตอนนี้ฟิตเนสในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ก็ปิดกันไปเพราะว่าตามกฎต้องปิดสิบสี่วันเนี่ยนะคะ
แต่หลายคนอยากออกกำลังกายค่ะอยากไปต่อยมวยทำยังไงล่ะ
สุขภาพมันก็ต้องมาก่อนเหมือนกันนะเพราะเขาบอกว่าการป้องกันการแพร่ระบาดอีกหนึ่งอย่าง
คือต้องทำร่างกายให้แข็งแรงไปซ้อมมวย แต่ซ้อมแบบเนี้ย
สภาพเป็นแบบนี้ปกติเทรนเนอร์ต้องอยู่ใกล้ไง
จะได้ต่อยถนัดถนัดหน่อยเนี่ยนะคะแต่ตอนนี้ต้องเว้นระยะห่างกันไปเลย
สองเมตรแต่ก็ซ้อมได้ปกตินะมันก็ยังเหนื่อยกันปกติ

เขาบอกว่าดูตลกแต่กระทรวงสาธารณสุขยืนยันมาแล้วว่าการเว้นระยะแบบนี้
มันช่วยป้องกันการติดเชื้อได้ดีจริงนะคะและในช่วงเวลาแบบนี้เอง
ทุกคนต้องให้กำลังใจกันนะหนึ่งในคนที่ให้กำลังใจและให้หลายคนเลยก็คือ
ครูสลาคุณวุฒิค่ะ จับปากกา เขียนเพลงใหม่ขึ้นมา
เป็นบทเพลงรักแล้วก็หยิบยกสถานการณ์โควิดสิบเก้า
มาเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเพลงด้วยนะคะ เพลงนี้ชื่อว่าโควิดซาโควิดซาสิมากอด
เป็นภาษาอีสานสักนิดนึงเพราะว่าครูสลานี่เป็นชาวอีสานนะคะ
เอาฟังเสียงเพลงกันหน่อยค่ะ ม่วนบ่ม่วนพี่น้องก็ลองฟังเบิ่งนะครับ
เป็นเพลงที่อยากให้มันดังขึ้นมาในท่ามกลางความวิตกของสังคมครับ
โควิดซา สิมาก่อนครับ
สงกรานต์ปีนี้เมืองไทยคงเหงา นัดเรา คงเลื่อนอีกแล้วแก้วตา
โควิด ไนน์ทีน จากเมืองจีนข้ามแดนเข้ามา
ครั้งนี้อาจจะทำให้เราไม่ได้เจอกันไม่เป็นไรโควิดซานแล้วจะกลับมากอดกันเหมือนเดิม